ไปต่อเนื่องที่จังหวัดลบบุรีกันต่อนะครับ

ลบบุรีตอนนี้กำลังฮิตมากเพราะว่าโลกโซเชียล

เพราะว่าเป็นรถสองแถว

สองแถวติดแอร์บอกว่าเป็นต้นแบบของ

นี่ครับสิบบาทตลอดสายสองแถวติดแอร์มาแล้วเด้อ

คนก็เลยแห่ไปช่วงวันคึกคักเป็นอย่างมากล่ะครับ

ประชาชนชาวลบบุรีก็ต่างพากันเข้าไปใช้บริการ
รถโดยสารสองแถวติดแอร์สายนี้เป็นจำนวนมาก
บางคนก็เพิ่งเคยมาใช้บริการ
เพราะเพิ่งทราบว่าจากโซเชียลนี่แหละครับผม

ซึ่งทุกคนต่างประทับใจกับความสะดวกสบาย
และความทันสมัยของเทคโนโลยีที่ติดตั้งบนรถครับ
แอร์เลย ก็อยากจะลองมาลองใช้ดูว่า อ่ารถ

เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เห็น
ใจมากเลยอะ ชอบชอบ โอ้เย็นสบายเลยนะฮะ ได้รถติดแอร์นะครับ เย็นสบาย ครับ เนี่ยดูสิทุกคนก็เล่นโทรศัพท์ต่อ Wi-Fi กันได้ด้วย เต็มที่เลยครับ
รถโดยสารสองแถวติดแอร์สาย สิบเก้า สาย
นี่เป็นของบริษัท ขนส่งมวลชนลพบุรีนะครับครับ
จากติดตั้งเครื่องปรับอากาศเย็นฉ่ำตลอดเส้นทางแล้วนะครับ
ยังติดตั้งไวไฟบริการฟรี
มีประตูเปิดปิดขึ้นลงอัตโนมัตินะครับผม
เพื่อควบคุมดูแลความปลอดภัยตลอดเส้นทางแล้วครับ
คิดราคาตลอดระยะทาง สิบห้า กิโลเมตรเพียง สิบ บาทเท่านั้น
สร้างรายได้ให้กับเอกชนนะครับ
ที่ลงทุนไปอย่างคุ้มค่าเลยทีเดียวครับ
คือโดยทั่วไปผู้โดยสารก็โดยคนส่วนใหญ่ก็ไม่ทราบ ปริมาณเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งที่พอใจ ถ้า สองร้อย คนต่อวันคูณ สิบ บาทเข้าไป สองพัน ต่อวัน นั้นถ้าหากว่าถามว่าคุ้มค่าสำหรับผมไหม คุ้มค่า ก็กับกับการที่ว่าผู้โดยสารเลือกเรา

พี่ทิเป้ทีนี้บางคนที่เขาแชร์กัน

บอกว่าการที่ไปติดแอร์เพิ่มหรือว่าแบบ

เป็นการดัดแปลงอะไรอย่างนี้มันถูกต้องไหมตามกฎหมาย
มันก็มีฝั่งที่รับผิดชอบฝั่ง ที่ดูแลเรื่องรถอยู่ ครับ

ขนส่งจังหวัดลบบุรีครับก็ยืนยันว่า
การที่ผู้ประกอบการไปติดเครื่องปรับอากาศ

เพราะไม่กระทบต่อความปลอดภัยของตัวรถนะครับ

ผมไม่คือไปติดพัดลมเพิ่มเติมไงสองแถวทั่วไปนะครับ
แต่ต้องขออนุญาตต้องตรวจสอบอย่างถูกต้องแล้วนะฮะ
ผมเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารคือวัตถุประสงค์นี้ได้นะฮะ
ขณะที่ชาวโซเชียลต่างโพสต์ชื่นชมการพัฒนารถโดยสารของจังหวัดลพบุรี

ให้บริการดีเราก็สบายไปด้วย